ติดตามที่วงการกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะครับทางสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยเอง
ก็วางแผนในปีหน้านะครับว่าจะส่งไปแข่งขันอ่า
ทวีปอื่นมากขึ้นเพราะว่าการแข่งขันในทวีปเอเชียเนี่ย
ค่อนข้างน้อยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับ
โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะครับส่วนอีกเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของ
เชนะครับล่าสุดเรื่องของสัญญาสัญชาติไทยเนี่ย
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับ โดยนายธนทิตรักตบุตรนะครับ
เลขาธิการสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยก็พร้อมด้วย
โค้ชเชเชยองซ็อกนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทย
น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะครับ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ
จูเนียรามนรงค์เสวกวิหารีนะครับนักกีฬาเทควันโดชายทีมชาติไทย
เดินทางมาไทยรัฐทีวีครับเพื่อนำกระเช้าแล้วก็ปฏิทินสมาคม
มามอบให้นะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่โดยนายธนทิตนะครับ
เลขาธิการสมาคมก็บอกว่าปีนี้ถือว่าทำได้ตามเป้าที่วางไว้ก็คือ
การคว้าเหรียญทองโอลิมปิกส่วนปีหน้าสมาคมมีแผนให้นักกีฬาไปแข่งขัน
ที่อื่นนะครับนอกเหนือจากภูมิภาคเอเชีย
เพราะมีรายการแข่งขันน้อยนอกจากนี้ทางสมาคมนะครับ
ได้ตั้งเป้าว่าอยากพัฒนากีฬาเทควันโดในไทย
ตอนนี้มีกิจกรรมที่โค้ชเชนแล้วก็ทีมได้ไปสอนทั่วประเทศนะครับ
เพื่อให้คนเข้าถึงกีฬาเทควันโดมากขึ้นครับ
นะครับแล้วเราก็อยากจะนำพาชื่อเสียงมาให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับ
รวมไปถึงแน่นอนว่าเหรียญทองก็เป็นสิ่งที่ที่ที่นักกีฬาของเราก็มุ่งมั่นนะครับ
นอกจากการทำเหรียญการสร้างชื่อเสียงแล้วเนี่ย
สมาคมเองเนี่ยก็ได้ตั้งเป้าว่าพัฒนานะครับกีฬาเทควันโดในประเทศไทยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยกิจกรรมต่างๆที่โค้ชเชและทีมโค้ชทีมชาติไทยได้ทำนะครับ
ก็ได้ไปสอนไปอบรมนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ
ทั้งนักกีฬาผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินนะครับทั่วประเทศ
ตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ให้คนสามารถที่จะเข้าถึงกีฬาช่วยรถได้มากขึ้นนะครับ
ก็เป็นเป็นที่นิยมครับ ครับด้านโค้ชเชนะครับ
ก็เปิดเผยว่าล่าสุดตอนนี้นะครับยังไม่ได้รับสัญชาติไทยหลังจากที่ยื่นเอกสารขอสัญชาติไทยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไป
ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ หลังช่วยให้น้องเทนนิสคว้าเหรียญทองโอลิมปิกนะครับ
รวมแล้วตอนนี้เนี่ยผ่านไปสี่เดือนแล้วนะครับก็ยังไม่คืบหน้านะครับ
โดยโค้ชเชใช้ชื่อไทยว่าชัดชัยเชนะครับก็บอกว่าเข้าใจว่าเวลานี้อยู่ในช่วงของใกล้ปีใหม่นะครับ
จึงอาจจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมแต่ก็หวังนะครับว่าจะได้รับสัญชาติโดยเร็วที่สุดนะครับ
เพื่อดำเนินการในเรื่องต่างๆได้อย่างสมบูรณ์และสานต่อภารกิจนำนักกีฬาเทควันโดไทยไปคว้าชัยในรายการต่างๆนะครับ
รวมถึงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในฐานะคนไทยแบบเต็มตัวนะครับ
ส่วนรายการแรกอย่างซีเกมในเดือนพฤษภาคมนี้ที่เวียดนามนะครับ
ก็จะส่งจอมเตะรุ่นใหม่ไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีนักกีฬารุ่นใหม่ๆหลายคนที่มีโอกาสแล้วก็อนาคตที่ดีรออยู่ด้วยนะครับ